ท่านผู้ชมครับมาดูเรื่องของศึกวินมอเตอร์ไซค์ที่สนามบินน้ำนนทบุรีครับ
ก็เป็นคลิปที่เขาแชร์กันในสังคมออนไลน์ด้วยเพราะว่าวินมอเตอร์ไซค์ที่ขับอยู่ในวินเนี่ย
กับคนคุมวิน ทะเลาะกันมีปากเสียงกันนะฮะปะทะคารมกัน
เนื่องจากผู้คุมวินไปรับคนใหม่เข้ามาในวิน
โดยที่มันเพิ่มจำนวนไม่บอกไม่กล่าวกันแล้วมันเยอะเกินไปนะครับเถียงกันหนักเลยนะฮะ
เดี๋ยวลองฟังสักหน่อยหนึ่งกันแล้วกันเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงต่อนะครับ
คือวันนั้นเนี่ยเถียงกันหนักเลยนะครับวินจักรยานยนต์รนสิทธิพิชัย

ระหว่างคนขี่วินคนขี่จักรยานยนต์ในวินกับคนคุมวิน
หลังจากคนคุมวินเนี่ยไปเก็บเงินลูกวิน แล้วไม่เอามาสร้างประโยชน์อะไร
ลูกวินก็สงสัยว่าเงินหายไปไหนนอกจากนี้ยังไปรับสมาชิกใหม่มาเพิ่มอีก
ก็เลยรวมตัวกันไปร้องเรียนประหลัดอำเภอจังหวัดนนทบุรี
หลัดกับทหารก็เลยลงพื้นที่มาตรวจสอบ ทำให้เกิดการโต้เถียงกับคนคุมวิน
แล้วก็ถูกอัดคลิปไปเผยแพร่ในสังคมออนไลน์คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ตรวจสอบให้นะครับเพื่อดูความคืบหน้าว่าตกลงมันเกิดอะไรขึ้นและเป็นยังไงต่อนะครับ
เราเดินทางไปที่ที่ว่าการอำเภอเมืองนนทบุรีครับหลังจากทราบว่าคนคุมวินที่ปรากฏในคลิป
พร้อมกับตัวแทนวินรถจักรยานยนต์รับจ้างในวินนี้ วันนี้เดินทางไปเจรจาตกลงกันต่อหน้าปลัดอำเภอนะครับ
ก็ใช้เวลากันอยู่สองชั่วโมง ก่อนที่นายต้อย หรือว่านายธนทรภูลประเสริฐที่เป็นคนคุมวิน
จะเปิดเผยว่าปัญหานี้เกิดจากลูกวินไม่พอใจที่ตัวเองไปรับคนเพิ่มจากเดิมในวินมีอยู่หนึ่งร้อยเจ็ดคันตนรับเพิ่มมาเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยสามสิบคัน
แต่ยืนยันว่าไม่เคยข่มขู่หรือว่าทำร้ายลูกวินนะครับพร้อมกับยืนยันว่าไม่เคยเรียกเก็บเงินอะไรจากลูกวินเพิ่มเติมด้วย
ปัญหาที่เกิดน่าจะมาจากการที่ลูกวินไม่พอใจที่มีคนเพิ่มในวินแล้วก็รายได้น้อยลงนะครับ
ซึ่งสมาชิกวินที่เพิ่มขึ้นก็ยืนยันว่าไม่ได้เข้ามาแบบเถื่อนแต่เพื่อยุติปัญหาทั้งหมดเอาเป็นว่าตนลาออกจากการคุมวินก็แล้วกัน
ส่วนผลการเจรจากับทางอำเภอนะครับก็ตกลงได้ข้อสรุปว่าวินใหม่ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยไม่ได้รับการอนุญาตทุกอย่าง
ส่วนผลการเจรจากับทางอำเภอนะครับก็ตกลงได้ข้อสรุปว่าวินใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยไม่ได้รับการอนุญาต
พแล้วก็เอามาขายให้กับคนที่ต้องการเข้ามาวิ่งในวิน
ตัวหนึ่งก็ห้าถึงหกหมื่นบาทนะ

เดือนละสองพันห้าร้อยบาทนะครับ
ต้อยก็ยังมาเรียกเก็บเงินเพิ่มจากคนในวินอีก

อ้างว่าจะเอาไปจ่ายให้ประหลัดอำเภอ อืมค่ะ

ก่อนหน้านี้เคยคัดค้านก็ถูกในต้อยทำร้าย
มีลูกวินไม่มีคนรู้เลยสักคนหนึ่งคือเขาจะออกมาทีละตัวทีละตัว ออกมาทีละตัว ใช่ก็เหมือนดัง ร้อยแปดออกมาแล้วก็ร้อยเก้าออกมาวันนี้ร้อยแปดพรุ่งนี้ร้อยเก้าออกมาเช่าสองพันห้า ต่อเดือน ต่อ แล้วมีซื้อสดไหมมีซื้อ

หกหมื่นห้าหมื่นหกหมื่นแล้วแต่มันจะมีผ่อนมั่ง
ซื้อสดมั่งมันจะมีอย่างนี้
เราเคยโดนเขาเรียกเก็บอะไรบ้างหรือเปล่า

แต่ก็นานแล้วนะที่เขาบอกว่า
ซื้อตัวนี้ตัวนี้ก็ซื้ออะไรอย่างนี้
เขาบอกก็ซื้อที่เขาแหละเขาก็คนเอามาขาย

คนชื่อต้อย คนชื่อต้อยเขาก็เอามาขาย
ก็แม้จะเคลียร์ได้แล้วแล้วก็นายต้อยลาออกจากการคุมวินแล้ว
แต่ว่าลูกวินเขาก็เลยไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อน
เพื่อความชัดเจนแน่นอนเรื่องการกลัวจะมีปัญหาตามหลังอะไรพวกนี้